วันนี้เนี่ยมีทั้งแบตมินตันแล้วก็ศรีสะเกด

ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเดินทางไปสุวรรณภูมิ

พูดถึงบรรยากาศที่บ้านของศรีสะเกดหน่อยนะครับ
เมื่อวานมีโอกาสได้ไปถ่ายทำนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็เตรียมของเอาไว้ให้แล้วนะครับ

คุณหนูรัฐวังเอกนะครับคุณพ่อคุณแม่ของศรีสะเกษ
ก็บอกว่าตอนนี้จัดเตรียมสถานที่แล้ว

หงอาหารต้องมีเตรียมมาให้ลูก แน่นอนนะครับ ต้อง มีนะ
หลังจากที่ไปคว้าแชมป์โลกมาได้จากโรมันกอนซาเลส

นี่ใช่เลย นะครับ ก็บอกว่าเดี๋ยวจัดเตรียมไว้ให้นะลูก
เท่าที่จะทำได้แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปสนามบินหรือเปล่านะครับ

ก็อาจจะได้ มันไม่ใช่หน้ามัน มันไม่ หน้ามัน แล้วหน่อไม้ก็มีอยู่
อาจอาจอาจจะอดกินหนูนาแล้ว ค่ะ แต่เขาชอบมากนะ
เวลาเขามาเขาบอกว่าแม่ไปสู่ไข่มดแดงให้ผมหน่อยครับ
อยากขอจาก นายกรัฐมนตรี ขอให้เป็นตำรวจค่ะ นายก ขอให้เป็น
อยากให้ลูกชายมีตำแหน่ง เพราะว่ากลัว แก่มาจะไม่มีอะไรกินนะ
คุณแม่บอกว่าเวลาศรีสะเกษกลับมา จะชอบบอกว่าไปโศกไข่มดแดงให้หน่อย
คำว่าโศกไข่มดแดงคือการไปแห่ไข่มดแดง
เอาถังใส่ปลายไม้แล้วก็ไปแห่รังเขาเนี่ยให้มันตกลงมาเนี่ย

แต่ว่าตามโครงสร้างปกติเนี่ยนักกีฬาที่จะได้รับการสนับสนุนพวกนี้

ที่ไปคว้าเหรียญรางวัลโอลิมปิกส่วนใหญ่ที่เราเห็นกัน

ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะมีโอกาสหรือไม่
แต่ว่ารายนี้เขาคือไปสร้างชื่อเสียง ชื่อเสียงเลย ใช่คือวงการมันมันค่อนข้างซบเซาก่อนเนี่ยมวยนะครับ
เราไปชนะนักมวยที่เก่งที่สุดในโลกแบบปอนด์ต่อปอนด์เนี่ย
ก็เดี๋ยวต้องดูอาจจะเป็นกรณีพิเศษหรือเปล่านะครับ
ย้ำอีกครั้งสายการบินอีว่าแอร์เที่ยวบิน บี อาร์ เจ็ดสิบห้า นะครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับเดี๋ยวช่วงข่าวเที่ยง
คงมีรายงานสดเข้ามานะครับ
แมนนี่ปาเกียวทิ้งท้ายหน่อยเขาบอกว่า
การชกระหว่างศรีสะเกดกับโรมันกอนซาเลสเขามีโอกาสได้ดูนะครับ
แชมป์โลกแปดรุ่นชาวฟิลิปปินส์ตอนนี้ก็เป็นแชมป์โลกอยู่เหมือนกันนะครับ

บอกว่าเป็นยอดมวยแท้จริงเพราะว่าแลกหมัดกันสนุกมาก
ไม่มีใครหนีใครเลยนะครับแล้วก็บอกว่า
โรมันกาซาเลสที่เลื่อนรุ่นขึ้นมานะครับ

อันนี้ก็คือแบบอาจจะมีความกดดันไม่อยากแพ้

ผมเชื่อว่าเขาก็ยังเป็นยอดมวยอยู่ดีนะครับ